ตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดสกลนครเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วแต่ว่าเราเล่าไปสั้นๆเพราะว่านำคลิปภาพที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์มาให้ดู
แต่วันนี้จะมีภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าล้อรถที่เป็นรถบรรทุกเนี่ยมันหลุดมาได้ยังไง
คือจังหวะเมื่อวานเห็นแค่มันหลุดมาแล้วใช่ไหมคะมันกลิ้งมาแล้วแล้วก็มีพนักงานปั๊มน้ำมันไปช่วยดันเอาไว้
แต่อันนี้เราเห็นตั้งแต่ต้นเลยว่าคือหลุดมาจากรถตอนที่เลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
แต่โชคดีนะคะที่พนักงานปั๊มน้ำมันคนนี้เขาวิ่งไปทันแล้วก็ไปดันเอาไว้ได้ทันไม่มีเหตุร้ายไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นค่ะ
นี่ค่ะเห็นเต็มเลย

พ่วงเลี้ยวเข้ามาในปั๊มน้ำมันแล้วล้อหลุดพุ่งออกมาแบบนี้
ยังดีที่รถขับไม่เร็วล้อก็เลยพุ่งมา
ไม่ได้เร็วมากแต่ก็เร็วแต่ก็เร็วแต่ไม่ได้เร็วมากนัก

พนักงานปั๊มน้ำมันท่านนี้คือโอ้โหวิ่งมาเลยแล้วก็ดันเอาไว้ได้ทันนะคะ

อันตรายนี่เนี่ยนิดเดียว

เป็นปั๊มน้ำมันปตทสาขาหน้าสนามบินสกลนคร

เราได้เห็นภาพนี้แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์
วันนี้เราก็เลยได้คุยกับน้องบอย
พนักงานปั๊มน้ำมันแห่งนี้เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
กะกลางคืนจะมีพนักงานประจำอยู่สองคน

แต่เพื่อนพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มคืนวันเสาร์ที่สิบสามพฤศจิกายน
พ่วงขนส่งน้ำมันกำลังเลี้ยวเข้ามาในปั๊ม

ล้อด้านหลังหลุดกลิ้งออกมา
พนักงานที่วิ่งไปเนี่ยนะคะชื่อน้องบีมค่ะ

ตัดสินใจวิ่งตามไปเอามือทั้งสองข้าง
ดันล้อรถนี้เอาไว้นะคะ
ยังดีไม่ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรในปั๊มนะคะ
น้องบีมพนักงานผู้กล้าหารก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรด้วย
เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่น้องบีมคือไวมากนะคะ
ไหวและแข็งแรงอะดันล้อเอาไว้ได้ไหวอะค่ะ
แล้วที่เรารับรู้มาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รถได้ขึ้นมาจากเข้าปั๊มเพื่อมาลงน้ำมันให้
แล้วก็จังหวะบิดตัวล้อมันก็หลุดออกมา
คาดว่าพนักงานอีกคนนึง
เขาแบบกลัวไปชนรถลูกค้า
หรือไปทำอะไรที่เสียหายต่อปั๊ม
เขาก็เลยพุ่งมาหยุดรอไว้ก่อนครับ
นี่ค่ะก็กลัวจะไปโดนรถของลูกค้าที่อยู่ในปั๊ม

ใช่ค่ะน้องบอยบอกคนที่ไปอยู่ในคลิปที่ดันล้อ